ดูเรื่องของปัญหาแรงงานไทยที่ถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศกันหน่อยนะคะ

ล่าสุดก็เป็นกรณีที่ทนายสงการช่วยเหลือมานะคะ
ก็เป็นกรณีของแรงงานไทยถูกหลอกไปทำงานที่ดูไบนะคะ

เดินทางกลับมาแล้วนะคะก่อนหน้านี้สองคน
แล้วก็เมื่อวานนี้เดินทางกลับมาอีกสิบเก้าคนค่ะ
ส่วนอีกประมาณหนึ่งร้อยสิบคนที่เหลือ
คาดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะทยอยเดินทางกลับมาได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
บรรยากาศเมื่อวานนี้คือหลังจากที่ สิบเก้า แรงงานไทย
เดินทางกลับมาจากนครดูไบของประเทศสหรัฐอารับอิมิเรต
ก็มีเจ้าหน้าที่สามฝ่ายจากไทย
คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
กระทรวงแรงงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ก็ร่วมกันสอบปากคำ
หลังจากได้รับการช่วยเหลือจากทางการไทย

สมัครงานกับบริษัทจัดหางานในกรุงเทพ
จดทะเบียนทุกอย่างถูกต้อง

ไปทำงานที่ประเทศสหรัฐอารับอิมิเรต
ในตำแหน่งช่างเชื่อมและโฟร์แมน
อัตราเงินเดือนคือประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท
แต่ปรากฏว่าเมื่อเดินทางไปถึงประเทศปลายทาง
ก็ปรากฏว่ามีบริษัทอีกบริษัทหนึ่ง
ในประเทศดังกล่าวนำตัวแรงงานทั้งหมดค่ะ
ไปทำงานในไซส์งานในเมืองดูไบ
ที่มีมาตรฐานในการทำงาน
สูงกว่าเกณฑ์ที่บริษัทรับประกาศแรงงานไว้
ก็เลยทำให้แรงงานนั้นไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของสายงานแห่งนี้
ก็เลยทำให้ถูกเลิกจ้างนั่นเองนะคะ
แล้วก็มีการประสานขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ไทย
ซึ่งจากการสอบปากคำเมื่อวานนี้
เบื้องต้นพบว่าบางรายก็ไม่ได้ทำงานนะ
บางรายทำงานได้เพียงหนึ่งเดือน

ก็มีการประกาศว่าไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน

และต้องถูกส่งตัวกลับประเทศไทยค่ะ
ลองฟังคำชี้แจงจากผู้การตมตำรวจตรวจคนเข้าเมือง

ขั้นตอนของ ระเบียบทางราชการของดูไบเขานะครับ
ก็คือจะต้องรวบรวมเอกสาร

ก็คงจะเป็นเหตุนี้ ด้วยส่วนหนึ่งที่
ทำให้กลับมาประเทศไทยล่าช้าไปบ้างนะครับ
เท่าที่สอบสวน โดยสามฝ่ายนะครับกระทรวงอย่างที่ผมกล่าวเรียนไปแล้ว
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงแรงงาน
แล้วก็พนักงานสอบสวนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
ก็ไม่น่าจะที่จะไปเป็นทำนองว่าค้ามนุษย์นะครับ
แต่จะเป็นการฉ้อโกงหรือไม่อย่างไรนั้นเดี๋ยวก็คงจะต้องให้รายละเอียดที่ชัดเจนอีกส่วนหนึ่ง
คือจะเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเรื่องของพยานหลักฐานต่าง
แต่ว่าที่แน่โดนหนึ่งข้อหาแล้วล่ะสำหรับบริษัทนี้คือช่อโกงนั่นเองนะคะ
ส่วนแรงงานบางส่วนเมื่อวานนี้บอกว่าการถูกเลิกจ้างครั้งนี้เขาเชื่อแบบนี้บอกว่า
บริษัทที่พาไปทำงานที่ไซส์งานในเมืองดูไบพยายามที่จะลดค่าใช้จ่าย
โดยการปลดคนงานด้วยการอ้างว่าแรงงานไทยไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน
ทั้งที่แรงงานหลายเชื้อชาติประมาณ สี่ถึงห้า ประเทศก็มาทำงานร่วมกัน
แต่กลับเลือกปลดแรงงานไทยส่วนเรื่องของการเดินทางไปทำงาน
ส่วนใหญ่น่าเห็นใจนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้มีฐานะทางบ้านดีเท่าไหร่นะคะ
ต้องไปกู้หนี้ยืมสินบางส่วนตัดสินใจลาออกจากงานเลยนะคะ
ลางานประจำที่ทำอยู่ค่ะเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
นำรายได้ที่คาดว่าน่าจะเยอะกว่าที่ทำงานในไทยกลับมาเลี้ยงครอบครัว
แต่กลับมาเจอลักษณะเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่อยากกลับไปทำงานที่ประเทศดังกล่าวแล้ว
ส่วนจะมีการฟ้องร้องเอาผิดกับบริษัทจัดหางานในไทยหรือไม่ ตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือ
ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะแต่ว่า ทนายความสงการบอกว่าครับ
เรื่องของคดีความทางแพ่งนั้นสามารถที่จะฟ้องรวบไปกับคดีอาญาได้เลย
ไม่ต้องฟ้องแยกกันเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ
สำหรับแรงงานที่เดินทางไปทั้งหมดมีทั้งสิ้น๑๓๑คน
เดินทางกลับมาไทยแล้วก่อนหน้านี้สองคนและเมื่อวานนี้อีกสิบเก้าคน
ก็เป็นรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน ส่วนอีก หนึ่งร้อยสิบ คนตอนนี้
อยู่ระหว่างการเตรียมเอกสารหลักฐานเพื่อที่จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้การช่วยเหลือเดินทางกลับมาประเทศไทย
ว่าสัปดาห์หน้านี่แหละก็จะน่าทยอยเดินทางกลับมาได้ทั้งหมด
แรงงานไทยเป็นแรงงานมีฝีมือนะครับหลายชาติต้องการตัวนะครับ
นึงเนี่ยถึงขั้นที่ไปกันเยอะมากโดยเฉพาะแถวซาอุ
เรียกกันว่าไปขุดทองทุกคนที่ไปก็หวังว่าจะไปได้เงินดีได้
เยอะส่งมาให้กับทางบ้านนะฮะจะได้มีความ ฐาน เป็นอยู่ที่ดีขึ้น
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่ก็มีคนไทยด้วยกันเองนี่แหละ
บางคนบางกลุ่มฉวยโอกาสตรงนี้ไปหลอกเขา ไปหลอกกินค่าหัวเขา
ไม่มีหรอกบริษัทอะไรที่รออยู่ปลายทาง
ไปกู้มาเอาค่าหัวมาถึงเวลาส่งเข้าไปก็ไปลอยแพร่ไปอยู่ที่นั่นกันเยอะแยะไปหมด
อันนี้ก็คือเจอก็ลักษณะไม่ใช่บริษัทที่คุยกันไว้
แล้วก็บอกว่าอ้าวบริษัทนี้เขาบอกว่าคุณไม่ผ่านมาตรฐานคุณก็เลยไม่ได้ทำงาน
แล้วเขาก็ต้องมาเจอภาระแบบนี้มาเจอความลำบากแบบนี้